มันเหมือนกับเป็นแมวจรจัดแล้วมันติดรู

พยายามจะช่วยแต่แมวมันก็กลัว

เราไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ อ๋อ มันติด กูก็ว่าแต่มัน พิการ ก็ว่าแต่แมวพิการ

มุดมายังไงล่ะนี่หนูเอ้ยโอ้ยอย่ากัดอย่ากัดหนูก็ว่าเป็นแมวพิการ มาบัดแรกเห็นแต่แขนข้างเดียว มาได้แท้ตก โอ้ย อันนี้มันเป็น คล้ายๆแบบเป็นแกนไม้ที่เขา อาจจะใช้พันสายไฟหรือสายไฟเบอร์
แต่คือคนเขาอาจจะเอามาประยุกต์เป็นโต๊ะเป็นเต๊ะ

แต่ทีนี้แมวมันมาทางไหนมันมาติดอยู่อย่างนี้
พอดีกับรู เนี่ยค่ะ

มาแค่คอกับขาหน้าสองข้างไง
สาวเจ้าของคลิปเขา เห็นเขาก็ เลยแบบ พยายามจะช่วยมุดมายัง ไง ล่ะนี่ลูกเอ้ยโอ้ยอย่าใก
แต่ก็เห็นมันกัดนะเห็นไหมคือมันก็กลัว
เขาก็เลยต้องไปตามลุงอีกคนมาช่วยค่ะ
ในที่สุดก็เอาเจ้าลูกแมวตัวนี้ออกมา ได้ สำเร็จบ่ โต มันแล้ว
แต่กว่าจะออกมาได้ก็เล่นเอาเหนื่อยทั้งลุ้นนะคะ
โดนขวนโดนกัดกันเพราะว่ามันกลัวนี่แหละ
แล้วหญิงสาวคนนี้ต่อมาเธอถ่ายอีกคลิปนึงด้วยค่ะ
เป็นลูกแมวดำหลังจากที่ช่วยออกมาสำเร็จแล้วเนี่ย
ลูกแมวตัวนี้ก็ไม่กล้าขึ้นไปนอนบนโต๊ะแล้วนะคะ

มันบอกว่าคงไม่กล้าไปแล้ว

ส่องเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ใกล้แถวนั้น
เอ้า ก็ว่ากันไปนะตอนนี้
แล้วแต่ใครจะเห็นเลขอะไรนะคะ
เขาบอกว่าสงสัยเจ้าแมวดำมาติดรูนี้อาจจะบอกใบ้ให้โชคก็ได้